เรื่องของอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์กองทัพบกตกครั้งนี้นะคะ
ก็ทำให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่นะคะ
โดยเฉพาะการสูญเสียผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่
พร้อมด้วยทหารอีกสี่นายค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนั้นได้เสียสละชีวิตไป
ในขณะที่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อดูแลทุกสุขของประชาชน
ปณิธานที่ว่าทหารของพระราชาย่อมไม่กลัวตาย

การปฏิบัติภารกิจตรวจตราและช่วยเหลือประชาชน

ในอำเภอปลายและอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นภารกิจสุดท้ายของพลตรีนพรเรือนจันทร์
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่

ก่อนจะประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
ขณะเดินทางกลับจังหวัดพิศนุโลก
ไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
หรือลาโกต้าขึ้นบินจากจังหวัดแม่ห้องศร
หลังเสร็จสิ้นภารกิจการช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุทกภัยได้เพียง สามสิบ นาที
เฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวก็ขาดการติดต่อกับ

ขณะบินผ่านอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่

ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
พลโทสมศักดิ์นินบัญเจิดกุลแม่ทัพภาคที่
สาม สั่งให้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาอย่างเต็มกำลัง
ท่ามกลางความหวังจะได้เจอทหารกล้าทุกนายอย่างปลอดภัย
กระทั่ง สิบสาม นาฬิกาของวันที่ สิบห้า สิงหาคม
ทีมค้นหาได้เข้าไปถึงพื้นที่เกิดเหตุ
และพบซากเฮลิคอปเตอร์ห่างจากหอเรด้ากองทัพอากาศ
บนยอดดอยอินถนนประมาณ สอง กิโลเมตร
ก่อนพบร่างไร้วิญญาณของทหารทั้งห้านาย
นายกฤษจันทจำรัสศิลป์นายอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเล่าว่า
ก่อนเฮลิคอปเตอร์จะขึ้นบินหนึ่งวัน
ได้พบกับพลตรีนพรสังเกตเห็นว่าสีหน้าไม่สดชื่น
เนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอแต่ไม่กล้าทัก
โดยได้สนทนาถึงความเสียหาย
และแนวทางการแก้ปัญหาอุทกภัยอย่างยั่งยืน พระปฏิมา
ขณะผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร
ได้โทรศัพท์แจ้งพลตรีนพร

ปางมะผ้าเนื่องจากสภาพอากาศปิด
แต่พลตรีนพรยืนยันจะเดินทางไป
เพราะทราบว่ามีผู้ประสบภัยรอความช่วยเหลืออยู่
พร้อมกล่าวว่าเป็นทหารของพระราชา
ไม่กลัวตายกลัวแต่ประชาชนจะเดือดร้อนมากกว่า
ก่อนที่จะมาก็บอกว่าแม่พ่อจะขึ้นฮอไปปลายนะ
ไปช่วยชาวบ้านเขาเดือดร้อนน้ำท่วม
ก็เตือนแล้วว่าพ่อตอนนี้ฝนตกนะ
อากาศไม่ค่อยดี พ่อระวังนะคะ
ท่านก็บอกว่าเช็คแล้วสภาพอากาศโอเคค่ะ
ท่านก็ไปปาย พอไปช่วยชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พอขากลับท่านก็โทรมาบอกค่ะ
ว่าตอนนี้พ่อจะขึ้นฮอกลับพิศนุโลกแล้วนะ

พลตรีนพรนับว่าเป็นนายทหารที่มีภาวะความเป็นผู้นำ

และทุ่มเทกับการช่วยเหลือประชาชน
ด้านผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รับการสูญเสียกำลังพลทั้งห้านายครั้งนี้
เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
การเป็นทหารมีหน้าที่รับใช้ประเทศชาติและประชาชน

โดยยืนยันจะให้ความช่วยเหลือ
และดูแลครอบครัวของทหารกล้าทุกนายอย่างดีที่สุด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน